ไปดูมูลคาเฟ่ชั้นต่ำกันหน่อย
แฮสแท็กกันโอ้โหทวิตเตอร์ขึ้นอันดับมาเลยนะคะ

เขาบอกว่าเป็นร้านหนึ่งที่พลิกโอกาสให้เป็นวิกฤต

ตอนแรกคุณควรจะได้โอกาสเป็นการโปรโมทร้าน
แต่กลายเป็นวิกฤตร้านโดนถล่มเละเลยค่ะ
นี่แหละค่ะแฮชแท็กมูลคาเฟ่ชั้นต่ำกับการคอมเมนต์ด้วย
ทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเราได้เดินทางไปยังมูลคาเฟ่
ย่านศรีนครินเมื่อวานนี้ปรากฏว่าร้านปิด

ปกติร้านเขาจะเปิดทำการตั้งแต่เวลาประมาณห้าโมงครึ่ง
คือร้านเขาน่ารักนะร้านสวยเลยแหละ

ส่วนใหญ่ก็เป็นลูกค้าวัยรุ่นมานั่งชิวบ้างถ่ายรูปบ้างนะฮะ
หลังจากเกิดเรื่องไม่รู้ว่าจะปิดยาวถาวรเลยหรือเปล่าก็ต้องรอดูวันนี้แล้วกัน
เพราะว่าปกติแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์โอ้โหลูกค้าแน่นร้านเลยนะฮะ

ด้านข้างมันมีเนี่ยเห็นไหมล่ะโซฟาสีเหลืองลิซ่าเขาไปนั่งถ่ายรูป
แล้วคือก็คอมเมนต์เอาจริงนะเข้าใจว่าผู้ชายที่คุยกันเขาเม้นแซวเม้นหยอก
แต่ว่าคุณก็ไม่ควรเม้นต์อะไรแบบนี้มันดูแล้วมันส่อไปในทางคุกคามทางเพศ
คือคุยเล่นกันแบบเขาเรียกอะไร สนุกปากเกินไปเออนะฮะ กับเพื่อนอะ
ก็เป็นที่มาของโซฟาสีเหลืองที่ลิซ่าไปนั่งแล้วมีคนมาบอกว่าขอดมกลิ่นได้ไหมขอซื้อต่อได้ไหมนะคะจนลามไปถึงเรื่องของขนในการเข้าห้องน้ำ
ให้ดีนะควรจะฟ้องร้องร้านนี้ไปเลยเพื่อจะได้รับบทเรียนไม่ใช่เพียงแค่ว่ากับน้องลิซ่านะกับลูกค้าผู้หญิงทุกๆคนก็ไม่ควรโดนคอมเมนต์อะไรแบบนี้ทั้งนั้นค่ะ
สังกัดเขารู้แล้วนะทางต้นสังกัดเขารู้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวใดๆนะคะ